คุณผู้ชมหลายคนส่งข้อความมาทางไลน์ว่ารอดูข่าวนี้

คือคลิปเนี้ยคนเข้าไปดู เจ็ดแปด ล้านคนนะคุณภาคภูมิ อืม
คือผู้หญิงเขาขายครีมนะคะ

เขาก็จะต้องรีวิวผ่านโลกโซเทียลว่าครีมนี้มันใช้ยังไง
ใช้ดีขนาดไหนสรรพคุณเป็นยังไง
ครีมนี้คือทาให้ก้นขาว
เขาก็เลยรีวิวแล้วก็โชว์เปิดก้นอย่างนี้

รีวิวจริงของเขาผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ย

ก็เพื่อจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

เรียกรถกู้ภัยไปรอที่บ้านผมเลยดีกว่า
นี่ไม่ดิฉันดูแล้วดิฉันดูแล้วผู้หญิงดูได้ไหม

คนที่เขารีวิวเนี่ยนะเขาบอกเขาก็ขายครีม
ครีมมันทาตรงไหนเขาก็รีวิวตรงนั้นไง
ถ้าครีมทาหน้า เขาก็รีวิวหน้า
ทาแขน เขาก็รีวิวแขน

มันผิดตรงไหนเขาไม่ได้ไปแก้ผ้า

เขาแค่เปิดมาครึ่งก้นเอง
ทานโทษนะน้องพี่ดูแล้วมันไม่ครึ่งก้น

น้องเขาบอกว่าเขารีวิวครีมอาบน้ำ

คนในโลกโซเทียลก็เลยวิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสม

คนจะขายของเนี่ยมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวแทนชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมยื่นหนังสือร้องเรียนต่อปอทนะคะ

ให้เข้ามาดูแลหน่อยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
คนที่โพสต์อันนี้ในเฟซบุ๊คชื่อว่านิทการนันทสุธีพัฒน์

โฆษณาขายครีมทาก้นขาวแล้วก็โชว์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะในโลกโซเชียล
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็เลยบอกว่ามันเข้าข่ายลามกอนาจารนะ
มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนนะควรดำเนินคดีไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
ก็อยากจะให้เนี่ยตำรวจมาดูหน่อยอยากจะให้ดำเนินคดีในเรื่องนี้
อกจากนี้ครีมตัวนี้เนี่ยคุณโฆษณาสรรพคุณเกินจริงหรือเปล่า
มันมีสารอะไรทาแล้วก้นขาวเนี่ยมันจริงเหรอ

บอกว่าที่มันผิดแน่เนี่ยคือพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บสี่คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลใดที่มีลักษณะลามก และข้อมูลนั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
โทษเนี่ยหนักถึงจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนนะหรือทั้งจำทั้งปรับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนั่นแหละ โฆษณาเกินจริงหรือเปล่าอันนี้ อย.ใช่ค่ะก็ต้องเข้ามาดำเนินการ
ไม่ใช่แค่ตำรวจ ว่าครีมนี้มีออยหรือเปล่าสรรพคุณที่บอกทานและขาวเนี่ยมันจริงเหรอ
แม่ค้าสาวสวยคนนี้นะคะก็บอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยมันเป็นการรีวิวสินค้า
ที่ผ่านมาก็รีวิวมาตลอดรีวิวครีมอาบน้ำก็อาบน้ำโชว์
ทุกอย่างที่รีวิวถ้ามองว่าเปลืองตัวไปไหมก็ไม่ได้เปลืองตัวนะ
ถอดลงมาทั้งหมดนี่เขาใส่กางเกงแบบกางเกงขายาว
ถกลงมาครึ่งก้นเท่านั้นเองเขาอยากจะให้เห็นว่าตรงที่มันเคยดำเคยลายเนี่ยมันหาย
มันขาวขึ้นเพราะครีมตัวนี้รีวิวสินค้าเนี่ยใช้ตรงไหนก็ต้องรีวิวตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เออ คือไอ้เรื่องนี้น้องจะดำเนินการอะไรก็ทำไปนะ
เอาที่น้องสบายใจแต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเอาผิดขึ้นมาจริงเนี่ยดูจากโทษแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าโทษหนักนะ
ใช่ น้องเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเร็วมากหนูไม่ทันตั้งตัวเลยอะคลิปนี้มันดังมากจริง
โจมตีถูกด่าไม่น้อยใจอะไรนะเพราะว่าไม่ได้ไปฆ่าข่มขืนใคร
จะมาให้ใครรักใครชอบเป็นไปไม่ได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาติดตามทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่ได้ขอให้ใครมารัก
คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ถ้าผิดกฎหมายผิดศีลธรรมก็ขอโทษ แต่ถ้าจะให้เลิกรีวิวคงเป็นไปไม่ได้
บอกไม่เลิกรีวิวแต่จะปรับวิธีการให้ทำผิดกฎหมายขอโทษอย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะหนูคะมันก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายค่ะ
ความผิดมันสำเร็จไปแล้ว ส่วนเรื่องอนาคตจะปรับรูปแบบอะไรยังไงก็มันก็ต้องเอาให้เหมาะสมด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ทั้งกฎหมายประเพณีวัฒนธรรมให้มันสอดคล้องกับสังคมไทยด้วย
เพราะมันมีข้อกฎหมายเรื่องของอนาจารย์อยู่เนี่ยค่ะ แล้วคุณก็กลับบ้านไปก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน อืม แล้วคนที่ดูอะ